เข้าไปบุกเดี่ยวเลยนะครับชิงทรัพย์ร้านทองแล้วก็มีพลเมืองดีเข้าไปช่วย
หลังจากนั้นก็ถูกคนร้ายเนี่ยจ้วงแทง วันนี้ตำรวจคุมตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ระหว่างทำแผนอยู่นั้นครับก็มีบรรดาญาติของพลเมืองดีเนี่ย
อดรนทนไม่ไหวครับแหมมาทำร้ายคนที่เขาหวังดีหวังจะช่วยเหลือคนที่เสียหายค่ะ
เข้าไปเนี่ยครับชกที่กกหูคนร้ายเซธลานะครับ
แล้วก็เลือดไหลอับไปชมเหตุการณ์รุมสกรรมที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ หมัดแรกตามด้วยหมัดที่สองนะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
นะครับคาดว่าอาจจะมีการส่งมอบให้คนอื่นไปแล้ว
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างเค้นสอบผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะครับ
ก็ได้เลือดกันไประหว่างทำแผนในวันนี้